คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะมีคนร้ายที่ก่อนหน้านี้เคยไปตระเวนลักพระพุทธรูป
ตามวัดต่างกลัวความผิดนะคะ
ก็เลยนำพระพุทธรูปไปคืนแต่ว่าไปทิ้งไว้ตามจุดต่าง
ล่าสุดเนี่ยพบพระพุทธรูปที่ถูกนำไปทิ้งไว้ห้าองค์ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสุรพงษ์เหมือนสิริชัย พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก
ได้ไปตรวจสอบบริเวณริมแม่น้ำน่านถนนพุทธบูชาอำเภอเมืองพิษณุโลก
หลังรับแจ้งว่าพระพุทธรูปห้าองค์ถูกทิ้งไว้ในกองขยะแบบนี้ค่ะ
พบพระพุทธชินราชเนื้อสำริดหน้าตัก เก้า นิ้ว พระพุทธชินราชภปรหน้าตัก ห้า นิ้ว
พระพุทธรูปปางมารวิชัย เนื้อสำริดหน้าตัก เก้า นิ้ว พระพุทธรูปปางลีลาเนื้อสำริดสูง แปดสิบ เซนติเมตร
พระพุทธรูปปางลีลาเนื้อทองสำริดสูงเจ็ดสิบเซนติเมตร
พระพุทธรูปที่ถูกพบนั้นนะคะก็คือเป็นลักษณะของการอยู่ในถุงพลาสติกแล้วก็มีผ้าคลุมสีดำยัดใส่กระสอบปุ๋ยอีกทีแล้วก็ไปทิ้งไว้ในกองขยะ
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นคนร้ายที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตระเวนไปลักพระพุทธรูปตามวัดต่างๆในพื้นที่
กลัวความผิดก็เลยนำไปทิ้งไว้ในกองขยะเพื่อหนีความผิดนั่นเองค่ะ